สำหรับเวทีการประกาศรางวัล

ทางด้านขวาเนี่ยคือคุณนุอนุสร

ในฐานะผู้ก่อตั้งผู้จัดงานค่ะ

แล้วก็พร้อมดำเนินการทางกฎหมายนะคะ
อันนี้เป็นงานใหม่แล้วนะจัดขึ้นเป็นปีที่๒
เขาก็จัดงานมอบรางวัลให้เหล่าดาราในวงการแต่ละสาขามากมาย
วงการข่าววงการเพลงละครภาพยนตร์มาร่วมรับรางวัลกันเยอะเลย

ทางด้านคุณจิมมี่กริจในฐานะผู้จัดงานนี้
เขาบอกว่ากรณีที่ถูกฟ้องร้องคนนี้นะคะคุณจิมมี่
เขาบอกว่าเอาจริงเพิ่งทราบเรื่องเมื่อคืนก่อนวันจัดงาน

แล้วก็ยืนยันด้วยว่ายังไม่ได้รับเอกสาร
เป็นการยืนยันจากอีกฝ่ายว่ากำลังจะมาฟ้องเขา
หากเรื่องนี้ต้องถึงโรงถึงศาลพร้อมสู้ค่ะ
เพราะว่ามั่นใจเหมือนกันว่าเขาเองไม่ได้ทำอะไรผิดค่ะ

แล้วก็ยังไม่เห็นเอกสารอะไรเลย

ให้เราได้เอกสารก่อนนะครับว่าเราจะแถลงข่าวอีกทีดีกว่า
เพราะตอนนี้พูดไปก็ไม่รู้ว่ามันก็เป็นความคิดส่วนตัว
แต่ถ้าให้เอกสารมาเนี่ยเราก็รู้ว่ามันคืออะไรบ้าง
ก็มาคุยกันเรื่องของคดีความอย่างนี้ดีกว่าเนอะ
ค่ะแล้ววันนี้นะคะพี่อนุสรพี่นุของเราเนี่ยค่ะ
ก็จะมาเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐของเรา
แล้วก็สิบโมงเดี๋ยวจะนักข่าวจะมาสัมภาษณ์ด้วยนะคะ
เอาให้เคลียร์ว่าตกลงมันฉกไม่ฉกฟ้องไม่ฟ้องนะคะ